คุณผู้ชมครับเรามาตามกันต่อกรณีหมอเทวดาที่ระยอง
เหยียบสาวชนบุรีจนกระดูกหัก
เพราะว่าสาวคนนี้คือเขาจะไปนวดคลายเส้น
แล้วหมอเทวดาเขาจะใช้วิธีในการเหยียบ

ยกขาของผู้หญิงคนนี้มาฟาดกับพื้น
ใช่คือบางคนเขาเรียกว่ากระทืบเลยคุณ
โอ้โหกระทืบจนสาวคนนี้กระดูกหัก
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น สิบเก้า ธันวาคม
ปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
ผู้หญิงคนนี้ต้องหาเงิน
ในการที่จะมารักษาพยาบาล สี่ห้าหมื่นแล้ว

ต้องใช้เงินค่าผ่าตัดแสนสองถึงแสนห้า

จะหาเงินที่ไหนมาผ่าตัดให้รักษาขาของเธอ

ทีนี้แหละครับทีมข่าวก็ไปพูดคุยกับทั้งสองฝ่าย

แล้วก็ทางฝ่ายของหมอเทวดานั้นด้วยนะฮะ
นางสาวประนอมเที่ยงตรงอายุ สี่สิบหก ปี
อันนี้คนเสียหายคนที่ถูกเหยียบและกระดูกหักเนี่ยนะครับ
เข้าแจ้งความกับตำรวจภูทรเมืองระยอง
เพื่อเอาผิดกับนายเกียรติศักดิ์ฉายวิมลหรือว่าหมอปลื้ม

ทำให้กระดูกขาของเธอหักจนเดินไม่ได้
ผิดปกติเธอต้องใช้ไม้ค้ำช่วยเดิน
และแพทย์ยังบอกว่าต้องรักษาด้วยการผ่าตัดอีก

จะต้องเตรียมไว้ผ่าตัดไม่มีปัญญา
ก่อนหน้านี้เสียเงินเสียทองไปสี่หมื่นกว่าบาท

นี่ไงเธอบอกว่าไปกู้เงินนอกระบบมา
แล้วทุกวันนี้ก็ต้องใช้ดอกต้นก็ไม่มีจะผ่อนให้

ก็เลยต้องการให้ดำเนินคดีกับหมอนวดเทวดารายนี้นะครับ
เรื่องต้นตำรวจได้ส่งตัวนางสาวประนอม
ตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลประยอง
เพื่อนำผลการตรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดี
แล้วก็เตรียมออกหมายเรียกนายเกียรติศักดิ์มาสอบสวนต่อไป
เอาล่ะครับคุณทีมข่าวของเราก็ไปพบใช่ไหม

พบนายเกียรติศักดิ์คนที่ถูกขนานนามว่าเป็นหมอเทวดา

ตอนแรกที่ทางด้านคุณประนอมเขาจะไปหา
เขาไม่ได้จะไปหาหมอเกียรติศักดิ์คนนี้นะจะไปหาคุณพ่อ หาพ่อ
ใช่เพราะว่าในเน็ตเขาก็แชร์กันไงจะไปหาหมอปั๊ก
แต่ไปเนี่ยไม่เจอหมอปั๊กอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วเจอหมอปลื้ม
หมอปั๊กเหมือนเป็นอาจารย์หมอเลยแหละเขาเรียกแบบนี้
เป็นพ่อเลยแหละยิ่งกว่าหมอเทวดาอีกนะฮะ
แต่ว่าไปเจอหมอเกียรติศักดิ์ซึ่งหมอเกียรติศักดิ์คนก็เรียกเหมือนกัน
ว่าเป็นหมอเทวดาเพราะเหมือนสืบทอดสายเลือดมาใช่ไหมคุณ
นายเกียรติศักดิ์บอกว่าพร้อมจะเข้าพบตำรวจ
เพื่อชี้แจงประเด็นนี้และยอมรับว่า
ให้การรักษานางสาวประนอมจริง
โดยได้ร่ำเรียนวิธีนวดคลายเส้นมาจากพ่อนี่แหละครับ
คือนายบุญมากอัชชาสัยหรือว่าหมอปั๊ก
เป็นหมอนวดชื่อดังของจังหวัดระยองผู้ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะ
แล้วก็ถือว่าเป็นหมอนวดใจดีช่วยเหลือชาวบ้านด้วยนะครับ
ซึ่งผู้เข้ารักษาจะจ่ายค่าครูเพียงครั้งละเจ็ดบาทเท่านั้น
โดยตัวคุณเกียรติศักดิ์ตัวลูกเนี่ยนะฮะ
บอกว่าเขาเริ่มมาช่วยพ่อนวดรักษาชาวบ้านเมื่อห้าปีก่อน

ที่ผ่านมานะนวดคลายเส้นแต่ละคนเนี่ย
ไม่เคยมีปัญหาเลยทุกรายล้วนมีอาการดีขึ้น
แล้วเขาบอกกับผู้สื่อข่าวด้วยนะ
มาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณประนอมอยากหาย
กลับมาอีกทีไหมล่ะเดี๋ยวจะแก้อาการให้

ไม่กล้าแล้วเธอบอกว่าเธอเข็ดเหลือเกินนะครับ
ครั้งนั้นก็เจ็บมากจริงแล้วไม่คิดว่าจะถึงขั้นกระดูกหักนะครับ
แต่ฟังเสียงของทางด้านนายเกียรติศักดิ์กันหน่อยฮะ
เราเป็นคนรักษาเขาจริง
แต่ผมไม่อาจรู้ได้ว่า
คุณไปหาใครมาก่อนที่จะมาหาผม
หรือผมรักษาแล้วคุณไปหาใครอีกหรือเปล่า

ตอนรักษาเนี่ยมันเป็นเพียงระยะสั้นที่คุณอัดคลิปไป
แต่คุณต้องดูตั้งแต่ต้นยันจบ
พอตอนจบจากที่ผมรักษาเสร็จเนี่ย

เพราะทุกคนที่มาทำกับผมผมบอกให้เดินหมด

เพราะที่ต้องการผมจะได้ดูได้เช็คว่า
มันมีอะไรขาดเหลือหรือไม่

ยิ้มแย้มแจ่มใสปกติครับ

รักษาคนมาแล้วหลายพันคนนะคุณนะ
และไม่เคยมีผู้ป่วยรายใดกระดูกหักหรือกระดูกแตก
แล้วก็เชื่อว่าสาเหตุกระดูกขาหนีบของนางประนอมหัก

แต่ยอมรับว่ายังไม่ได้รับอนุญาต
จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระยอง
ซึ่งถ้าหากนางสาวประนอมต้องการหาย
ก็ต้องมาให้ตนนวดซ้ำนะฮะ
ต่อมาทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านพักของนายบุญมาก
หรือว่าหมอปั๊กซึ่งเป็นพ่อของหมอปลื้ม

เป็นบ้านที่ใช้นวดคลายเส้นให้กับชาวบ้าน
และคุณไอ้เสือที่ปูผ้าที่ปูเนี่ยคือจุดเกิดเหตุเลยล่ะครับ
ก็พบว่าไม่มีชาวบ้านมารอรักษานะ
เนื่องจากเมื่อวานนี้ตรงกับวันพระ
เป็นวันที่หยุดให้บริการ และจากการสอบถามเพื่อนบ้านก็บอกว่าหมอปั๊กเนี่ยตอนนี้เครียดคุณ เข้ารักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลศรีระยองมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา เนื่องจากเครียดหนักเกี่ยวกับข่าวที่มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เพื่อนบ้านของหมอปลื้มหมอปั๊กเนี่ยก็บอกเหมือนกันนะ บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เคยไปให้หมอปลื้ม
กับหมอปั๊กเนี่ยเหยียบนวดเส้น
เหมือนกันนะครับแต่ว่าช่วงระยะเวลาแค่สั้นจากนั้นอาการดีขึ้นเป็นปกติยืนยันว่า
ปลื้มรักษาเหมือนในคลิปกับทุกคน และมีคนมารอต่อคิวกว่าวันละ หนึ่งร้อย คนนะ
คุณบางวันมารอกันตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเลยนะครับ นี่แหละคุณผู้ชมเราก็ให้ฟังทั้งสองมุมนะ
ทั้งฝั่งของผู้เสียหายด้วยแล้วก็คนที่เคยไปรักษากับหมอปื้มหมอปั๊ก
เขาบอกเขาโดนแบบนี้เหมือนกันเจ็บเหมือนกันแต่เขาหาย
แต่สิ่งที่สำคัญก็ต้องให้ทางกระทรวงสาธารณสุขไปตรวจสอบด้วย
เพราะว่าถือว่าก็อาจจะเป็นแพทย์ทางเลือกนะครับ